ซึ่งงานนี้ก็จัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ในงานนี้ค่ะมีนักดนตรีที่เคยร่วมวงอสวันศุกร์วงดนตรีส่วนพระองค์ไปร่วมการแสดงด้วยนะคะ
ติดตามจากรายงานคุณกมลวันการีพัฒน์ค่ะ
บทเพลงพระราชนิพลบันเลงด้วยดนตรีแจ๊สอย่างภัยร้อจับใจ
เคล้ากับบรรยากาศริมทะเลบริเวณแหลมแท่นจังหวัดชนบุรี
ถ่ายทอดโดยพาทรศรีกรานนท์นักวิชาการทางดนตรี
ที่ได้ชื่อว่าเป็นลูกศิษย์ทางดนตรีของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ผู้เคยถวายงานด้านดนตรีมายาวนานถึงสามสิบปีเต็ม
อาจารย์พาธรเคยเป็นอดีตนักดนตรีของวงอสวันศุกร์

เขายังจำพระราชกระแสรับสั่งที่พระองค์เคยรับสั่งว่า
ดนตรีคือยาวิเศษที่สามารถรักษาพระไทยและพระวรกายได้
พระองค์ท่านจะทรงรับสั่งเสมอว่าดนตรีคือยาวิเศษ
เป็นยาที่ทำให้ทำให้รักษาจิตใจได้
เป็นอะไรที่พระองค์ท่านทรงไว้เนื้อเชื่อใจพวกเรา
ให้เราได้ทำงานนี้ถวายจนสิ้นราชการ
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เราภูมิใจมาก

นิพลอันภัยร้อเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
อย่างหาที่สุดไม่ได้ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
อัครศิลปินผู้เพียบพร้อมด้วยพระปีชาสามารถ
เป็นบทเพลงที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงโปรด
ท่ามกลางบรรยากาศเย็นสบายริมทะเล
จัดขึ้นโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
จังหวัดชนบุรีและเทศบาลเมืองแสนศุกร์
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดชนบุรี
พร้อมส่งเสริมให้เกิดกระแสการเดินทางท่องเที่ยว
จุดนี้คือซุ้มแสดงผลงานศิลปะพระบรมศาธิสลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ของกลุ่มศิลปะอิสระพัทยาค่ะ
โดยผลงานทั้งหมดนะคะจะถูกตั้งราคาไว้ในราคาที่ย่อมเยาว์
เพื่อให้ประชาชนสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้
และรายได้ทั้งหมดจะนำเข้าสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาค่ะ
ภายในงานยังมีนิทัศกาลโครงการในพระราชดำริ
นำเสนอ เจ็ดสิบ เส้นทางท่องเที่ยวตามรอยพระบาท
พร้อมกับการออกร้านฟุตชักและซุ้มพระกายหารทรงโปรด
อาทิบะหมี่หน้าเป็ดไข่พระอาทิตย์
มีผู้เข้าร่วมงานหลายหมื่นคน กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน